ลมแรงแบบนี้พาคุณผู้ชมไปดูเทพเจ้าสายฟ้าหน่อย

มีจริงเหรอ ครับ อ่าเดี๋ยวดูค่ะ
อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เต้งเต้งเดี๋ยว
มันเป็นทรายพอดี ฟ้าผ่าเหรอ ทันไหม

โอ้โหนี่เขาต้องผ่านอุปสรรคทั้งสองด่านเลยนี่
ใช่ค่ะเป็นพายุทรายพายุฝุ่นมาแบบนี้ก่อนนะ

หลังจากนั้นเทพเจ้าสายฟ้ามาตามเลย

ประตูรถฝั่งซ้ายหวาดเสียวเหลือเกิน

ผ่านตรงนี้น่ากลัวมากเกือบขิดนะนะ
ใช่ค่ะช่วงนี้อันตรายนะฝนฟ้าขนอง

ที่ซอยวัดศรีวารีน้อยนะคะ

เพราะว่าคนขับเขายังถามเลยว่าฟ้าผ่าเหรอนะคะ
เจอสองด่านเลยปีศาจทรายกับเทพเจ้าสายฟ้า

ถูกต้องค่ะเดี๋ยวพาไปดูกันหน่อยค่ะ
ผ่าลงมาใจกลางเมืองขอนแก่นเลยจ้า
คือมันไม่ใช่ไฟช็อตอะไรใช่ไหม
เห็นภาพแล้วแบบน่ากลัวมากอะค่ะ
เนี่ยมันเป็นแสงวาบมาสีน้ำเงินฟ้าแบบนี้นะคะ
คนถ่ายอยู่ไกลยังต้องแอบถ่ายเลย
โพสต์เอาไว้แล้วก็บอกว่าช่วงนี้เทพเจ้าสายฟ้ามาแรงนะครับ
พายุ แฮชแท็กพายุเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่อำเภอเมือง
จังหวัดขอนแก่นค่ะคนไปแสดงความคิดเห็นคือก็เป็นห่วง
แล้วคุณสังเกตไหมสังเกตรถดำคันนี้ไหมเก๋งดำเนี่ย
จอดสนิทเลย คือจอดอยู่นานแต่พี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
ยังขับยังขี่ไปนะแต่เก๋งดำนี่คือจอดแล้วอะค่ะ
พี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วแต่คันอื่นเขากลัวนะ
โอ้โหบางคนมาคอมเมนต์บอกนึกว่าเทพเจ้าทอเนี่ยนะฮะ
แล้วบางคนบอกโอ้โหคนถ่ายก็สู้ชีวิตไว้เหมือนกัน
นะฮะดังนั้นเตือนเรื่องสภาพอากาศนะครับ
เพราะว่าอุตุนิยมวิทยาเขาประกาศเตือนเลยคุณ
จังหวัดนะที่จะมีฝนตก

ตากน่านแพร่อุตรดิษฐพิสุนุโลกเพชรบูรณ์นะครับ

แล้วก็มีคลื่นในทะเลด้วยนะสูงหนึ่งเมตรนะครับภาคอีสานเนี่ยหลายจังหวัดคุณตรวจสอบที่หน้าจอ
เลยนะฮะส่วน ภาคใต้เนี่ยก็ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของทั้งฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักอยู่ภาคกลางเหมือนกันคุณ ถามว่ากรุงเทพมหานครเจอไหมยังมีอยู่นะ ยังมีฝนตกอยู่เนี่ยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับ ค่ะ ค่ะ ใช่

แล้วก็อย่างที่เห็นภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะฮะ
ทั้งฝั่งตะวันออกนะฮะ
คือภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย

ต้องระมัดระวังและอีกเรื่องที่ต้องฟังคำ